ส่วนเหตุการณ์นะคะลูกจ้างชาวไทยใหญ่ค่ะ
ฆ่านายจ้างนะคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่อำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ตอนนี้ตำรวจควบคุมตัวลูกจ้างชาวไทยใหญ่ได้แล้วแหละ
เอาตัวมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
และช่วงที่ทำแผนเขาก็ต้องถามไปด้วยนะ
ตำรวจก็ต้องถามไปด้วยว่าทำแบบนี้ไปทำไม
เขารับสารภาพบอกทำไปเพราะโมโหนายจ้าง
โมโหในช่วงที่ไปขอเงินค่าจ้าง
แล้วนายจ้างไม่ให้นะคะก็เลยเอาทั้งเสียมเอาทั้งท่อนเหล็กมาตีนายจ้างจนตายนะคะ
ตำรวจภูทรสารพีจังหวัดเชียงใหม่
นำตัวผู้ต้องหาชื่อว่านายอ่องสันอายุสามสิบห้าปีค่ะ
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่บ้านของนายสุนทรรุ่งโรธโชธช่วง
นายจ้างของผู้ต้องหาที่ถูกนายอ่องสันฆ่าเสียชีวิต
โดยมีญาติของนายสุนทรผู้เสียชีวิตมายืนดูจำนวนหนึ่ง
แต่ว่าไม่ได้มีเหตุการณ์บานปลายนะคะ
จากนั้นผู้ต้องหาค่ะได้เดินทางไปชี้จุด
ก็คือหลังจากมีปากเสียงกับผู้ตายขณะที่ไปเบิกเงิน
หลังจากนั้นแหละค่ะหยิบเหล็กยาวเจ็ดสิบเซนติเมตรมาหนึ่งเส้น
ฟาดเข้าที่บริเวณด้านหลังของผู้ตายจนผู้ตายล้มลงก่อน
จากนั้นค่ะไปหยิบเสียมอยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุ
เป็นเสียมด้ามไม้นะยาวเก้าสิบห้าเซนติเมตร
ฟาดซ้ำเข้าไปอีกนะคะที่บริเวณศีรษะ
เห็นผู้ตายแน่นิ่งไปเอาของกลางคือเสียมและเหล็ก
ทิ้งไว้ที่บริเวณหน้าบ้านค่ะ
ในช่วงเวลานั้นนะคะตำรวจสายตรวจเดินทางมา
ถึงจุดเกิดเหตุพอดีได้ควบคุมตัวผู้ต้องหาเอาไว้ได้นะคะ
จนนำมาถึงการทำแผนในวันนี้
การทำแผนเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เจ้าหน้าที่รีบควบคุมตัวผู้ต้องหาขึ้นรถทันทีนะคะ
ผู้ต้องหาไม่ได้มีการเข้าไปขอขมาพันรยา
รวมถึงครอบครัวของนายจ้างแต่อย่างใด
ตำรวจเนี่ยตรึงกำลังโดยรอบเพื่อป้องกันเหตุชุลมุนที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ
ส่วนเรื่องของคดีพันธ์ตำรวจเอกสงกรานสรรวง
กำกับการสพสารพีเปิดเผยว่าตอนนี้ได้แจ้งข้อกล่าวหาค่ะ
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาเนื่องจากพฤติกรรมของคนร้าย
ก็คือใช้เสียมฟาดที่ศีรษะผู้ตายหลายครั้ง

ส่วนสาเหตุการก่อเหตุก็คือการทวงค่าแรงค่าจ้าง
ระหว่างการควบคุมตัวนะคะ
ผู้ต้องหาไม่ได้มีญาติมาเยี่ยมหรือว่ามาติดต่อขอประกันตัว
มั่นใจว่าจะสามารถดำเนินคดีกับผู้ต้องหาได้ถึงที่สุด
เนื่องจากมีทั้งหลักฐานและพยานที่อยู่ในเกิดเหตุครบเลยค่ะ